คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้เป็นวันแรก
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
คุณภาคภูมิถามคุณผู้ชมไปว่า

ส่งกันเข้ามาเยอะบอกว่าอยากให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์
เอามีจริง ตามสบายฮะ
ไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย นี่ค่ะโครงการแรกที่เริ่มใช้ก่อนใครเลยนะคะ
ก็คือกระทรวงพลังงานปรับลดราคาน้ำมันทุกประเภทหนึ่งบาทต่อลิตร
มีผลตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะจนถึงสิบมกราคมปีหน้า
รวมสิบหกวันค่ะใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าอุดหนุน
เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนในช่วงสงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นอกจากนี้ตรึงราคาอัตราค่า เอฟ ที สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟ
อืม ต่อเนื่องไปสี่เดือนนะคะตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนปีหน้า
ค่าไฟจะเฉลี่ยอยู่ที่สามบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
ธันวาคมถึงสามมกราคมปีหน้ากระทรวงคมนาคม
ยกเว้นค่าผ่านทางสี่เส้นทางนะคะ
ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและเก้า
ทางพิเศษบุรพาวิถีทางพิเศษกาญจนาพิเศษ

อันนี้ก็ช่วงเดินทางไปแล้วก็กลับช่วงปีใหม่นั่นแหละ

โอ้โหติดกันแถวด่านตายเลย

ใครไม่มีสตางค์ใช้ช่วงปลายปี
ก็โรงรับจำนำของรัฐนะคะสถานธนานุบาล

เขาบอกว่าจะลดดอกเบี้ยนะคะ
ตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสองกุมภาพันธ์ปีหน้า
กระทรวงมหาดไทยบอกว่าลดดอกเบี้ย
ให้คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นไม่เกินห้าพันบาท
จากเดิมคิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อเดือน
ก็จะเหลือร้อยละศูนย์จุดสองห้าต่อเดือน

อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือน
ก็จะลดเหลือร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะคะ
ส่วนน้ำมันที่ปรับลดลงเนี่ยหนึ่งบาทต่อลิตรทุกประเภท